เหตุผู้ต้องหาฆ่าปาดคอพยาบาลวิชาชีพ
ของโรงพยาบาลภาชีโดยทิ้งศพไว้ในรถเก่ง

สรุปแล้วติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
หลังจากที่อยู่ในช่วงของการหลบหนี
ทำไปเพราะวันนั้นจะไปขอเงินจากผู้ตายหนึ่งหมื่นบาท
จะเอาไปจ่ายค่างวดรถแต่กลับถูกด่าทอและแถมไม่ให้เงินด้วยนะคะ
ใช้คัตเตอร์ปาดคอและทิ้งศพไว้ในรถนั่นแหละ
ตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยาร่วมมือกับตำรวจภูทรภาชีค่ะ
จับตัวในอันฟักซิริหรือน็อตอายุสามสิบสามปี
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหลังก่อเหตุฆ่าปาดคอนางศรีสุภางสุวรรณสิน
อายุสี่สิบแปดปีเป็นพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลภาชีนะคะ
ตำรวจได้เบาะแสจุดแรกเลยคือกล้องวงจรปิดในจุดที่ในอันเนี่ย
ขับรถแล้วก็ไปจอดทิ้งศพของพยาบาลไว้
อย่างที่สองคือกล้องวงจรปิดตามเส้นทางการหลบหนีซึ่งตรงนี้แหละ
ไปพบว่าในอันขับรถกระบะสี่ประตูสีขาวทะเบียนอายุทยา
หลบหนีไปพร้อมกับแฟนสาวซึ่งแฟนสาวมารอรับ
ตั้งแต่หลังจากเกิดเหตุแล้วนะเจ้าหน้าที่ก็เลยจัดการปิดล้อม
จับกลุ่มไว้ได้ที่วัดลาดชิดอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลและสืบหาอาวุธในการสังหาร
ก็คือมีดคัตเตอร์นะคะ ชุดสืบสวนลงพื้นที่สวนมะนาวใกล้กับทางเข้าวัด
วิมลสุนทรในอำเภอภาชีซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหา
เขาบอกว่าเขาทิ้งอาวุธมีดก็คือคัตเตอร์เอาไว้หลังจากก่อเหตุ
ห่างจากจุดที่ทิ้งรถสามกิโลเมตร
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่าในสวนมะนาวเนี่ยก็ยังไม่พบอาวุธเลยนะคะ

ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพบอกลงมือก่อเหตุจริง
รู้จักกับผู้ตายมาประมาณห้าปีแล้ว
เนื่องจากเคยทำงานตัวเขานะทำงานเป็นพนักงานเวรเปรย์
ที่โรงพยาบาลภาชีทำงานด้วยกันโรงพยาบาลเดียวกัน
ลาออกมาแล้วประมาณหนึ่งปี
จากนั้นช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยหลังจากที่รู้จักกันในโรงพยาบาลมาเนี่ยนะคะ

ช่วงก่อนเกิดเหตุเขาขอยืมเงินผู้ตายค่ะ
หมื่นบาทบอกว่าจะเอาไปจ่ายค่างวดรถ
แล้วเขาก็บอกว่าหลังจากที่นัดมาเจอกัน
พอเอ่ยปากขอเงินเท่านั้นแหละ
ผู้ตายด่าทอกลับด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
แล้วยืนยันว่าจะไม่ให้เงินเขา
เขาบอกบันดาลโทษะค่ะทุบตีก่อน
แล้วใช้มีดคัตเตอร์ที่พกไว้ในกระเป๋ากางเกง
กรีดไปที่คอของผู้ตายหลายครั้ง
แต่ตอนนั้นผู้ตายยังไม่หมดลมหายใจ
ไปต่อค่ะใช้มือบีบคอ

ดศีรษะของผู้เสียชีวิตลงที่เบาะหลัง

ที่เขาให้ปากคำเนี่ยนะ
พยายามฆ่าเลยคือกรีดคอแล้วไม่ตาย

คือลักษณะพฤติกรรมและจิตใจค่อนข้างโหดเยี่ยม
คือกระทำต่อจนตั้งใจให้เขาตายเนี่ยนะคะ

เดินทางมารับศพของนางศรีสุภางผู้ตาย
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ที่วัดมาโพจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
วันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคมนี้

ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

จะแถลงข่าวการจับกลุ่มตัวคนร้าย

ยืนยันว่าพันรยาเนี่ย

แล้วก็เป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ

การให้ยืมเงินคนที่โรงพยาบาลเนี่ย

แต่ไม่คิดว่าเรื่องของการยืมเงินแบบนี้

กลายเป็นเหตุที่ทำให้ภรรยาของตัวเองเสียชีวิต
บอกว่าพรุ่งนี้ทำแผนอยากไปเจอหน้า
และอยากจะถามเลยว่าฆ่าเมียผมทำไม